เราไปอัปเดตเรื่องของการลงทุนกันหน่อยดีกว่า
ต้องถามครอบครัวบัวหลวงแล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น

วันนี้พูดคุยกันกับคุณสินทนันบุญยอด

ผู้จัดการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวง

สวัสดี

แค่พี่เอกลาหยุดวันเดียวเนี่ยนะ
ไม่มีคนช่วยดูตลาดให้เลยนะครับ
เมื่อวานตลาดปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์สอง จุดนะครับ
ลบ สี่สิบเจ็ดจุดสามสอง จุดหรือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์

จริงเปิดตลาดมาเนี่ยก็ลบประมาณห้าสิบจุด

แล้วก็ปิดตรงไปที่ราคาต่ำที่สุดนะครับ

ขนาดนี้วอลุ่มเยอะขนาดนี้พี่เอกมองยังไง

เราจะประเมินเรียกว่าแนวรับของตลาดหรือดัชนีอยู่ที่เท่าไหร่

ยังซื้ออยู่นะ นะครับต่างชาติยังซื้ออยู่ที่ประมาณเก้าร้อยกว่าล้านนะ ยังซื้ออยู่

กองทุนในประเทศนะครับ ก็อยู่ขายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้าน นะครับ กองทุนอ๋อครับครับ
คนที่ซื้อหนักก็คือนักทุนรายย่อยอย่างเรานะครับ
ก็ตลาดดูแล้ว น่าคึกอึดอัดนะพี่
จริงเดี๋ยวขอเสริมในเรื่องของตัวกระแสเงินลงทุนก่อนนะครับ
จริงในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกระแสเงินลงทุนเนี่ย
ยังมีการไหลเข้าสู่ตลาดภูมิภาคอยู่นะครับ

หมายความว่าต่างชาติเนี่ยยังมีการซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยอยู่ต่อเนื่องครับ

ก็คือตอนนี้อ่อนค่า

นะครับเพราะว่าการที่ค่าเงินบาทของเราอ่อนค่าเนี่ย
แสดงว่าเงินไหลออกจากประเทศไทย

คงไม่ใช่ตลาดหุ้นแล้วที่ออกจากตลาดหุ้นไทย

แต่เมื่อวานเนี่ยมีข่าวสำคัญก็คือ
ก็มีผู้นำทางด้านเทคโนโลยีมาด้วยนะ

ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ที่เราเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์
หรือที่เรากำลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดย

ฝากคุณแจ็คหมาช่วยดูหน่อยว่าจะทำยังไง

และคนจีนชอบผลไม้ไทยนะชอบ สินค้าเกษตรไทยอ๋อ
เพราะว่าจ่ายเงินระหว่างซึ่งกันและกัน
ระหว่างสองประเทศเนี่ยอาจจะติดขัดกันบ้างนะครับ

ทำให้การจ่ายเงินต้องง่ายขึ้น
ก็แปลว่าเทคโนโลยีตอนนี้กำลังเริ่มเปลี่ยนละไป สู่เทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้ามากขึ้น ใช่
เพราะฉะนั้นกลับมาดูบ้านเรา

หลายกลุ่มเนี่ยยังถือว่ายังเติบโตดี

ซึ่งเรามองว่าไตรมาสที่สามไตรมาสสี่เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าประเมินแล้วนะครับ
ว่าผลกำไรในไตรมาสสามไตรมาสสี่ออกมาเนี่ยน่าจะมีการเรียกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น อืม
ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวยอดสินเชื่อที่ดีขึ้น
มันทำให้ในแง่ของผลประกอบการของกลุ่มธนาคารเนี่ยน่าจะโตขึ้น

นะครับการบริโภคในประเทศเนี่ยก็เนี่ยมีแนวโน้มที่จะฟื้นฟื้นตัวขึ้น

เพราะอะไรที่เกี่ยวกับการใช้ภายในประเทศของประเทศไทยเนี่ยยังดูดีอยู่

สามจุดหนึ่ง แปลว่าเศรษฐกิจมีแนวโน้มที่จะฟื้น
แต่ปีนี้เป็นปีแรกที่ปรับคาดการณ์ขึ้นไปแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจภายในประเทศยังดูดีนะ นะครับ ดูดีใช่ครับ

เมื่อคืนนี้ดาวโจรนี่บวกไป แปดสิบแปด จุดนะนะครับ
ฟุตซี่ก็บวกต่างประเทศดูดีหมดเลยเมื่อวาน
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็มีเหตุการณ์ต่างประเทศเรื่องดีเบต
เขาบอกว่าก็น่าจะชัวร์แล้วเนาะ
เพราะว่าผู้นำ เป็นในโพลเนี่ยเขาเป็นผู้นำมาตลอดนะครับ ใช่ไหมครับ
ก็เหลือการดีเบตอีกรอบหนึ่งก็ที่ลาสเวกัส

เพราะสองคนนี้ฟังแล้วสนุกนะ
มื่อคืนผมก็นั่งฟังอยู่นะ สนุกดี นะครับเหรอฮะอืม ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งที่คุณน่าจะลงทุนก็คือทองคำพี่ตอนนี้

ปัจจุบันเนี่ยราคาทองคำในประเทศแล้วกันนะครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทเอาเลขกลมๆนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นในช่วงที่ตลาดทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลงมาเยอะนะครับ
ถ้ามองในภาพระยะยาวเนี่ยทองคำเนี่ยถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ผมคิดว่าก็มีความปลอดภัย อืม
ถ้าเงินบางส่วนที่เรามองว่าเอ๊ะไปลงทุนในสินทรัพย์รายเนี่ยที่มีความปลอดภัยต่ำเนี่ยนะครับ
ก็คือแบ่งกันลงทุนนะครับก็ถ้าเกิดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก เหรียญ
ถ้าเป็นราคาทองบ้านเราก็อยู่ประมาณสองหมื่นหนึ่ง
เป็นราคาที่น่าสนใจนะ เพราะว่านักลงทุนจะบอกว่าอุ๊ยตอนพันสามก็อยากซื้อ
แต่ตอนนี้ต่ำกว่าพันสามแล้วนะครับก็อาจจะจับตาดูไว้บ้างนะครับ

นะครับมองภาพยังไงพี่เอกน้ำมัน
ว่าจะมีการเขาเรียกว่ามีโควต้าเรื่องการผลิตน้ำมันเนี่ยนะครับว่า

ซึ่งประเด็นที่ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมา
อันนี้กลับมาดูภาพกัน
ตอนนี้ตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ใช่ไหมพี่

อันนี้เขาบอกว่าตลาดลงมาขนาดนี้ถูกไหม
เพราะว่านักทุนในประเทศเนี่ยมองว่าตลาดลงฉันจะเข้าไปซื้อเมื่อวานจะเลยซื้อเยอะนะครับ
แต่ระดับที่ราคาเท่านี้นี่พี่เอกมองยังไง

มีความน่าสนใจแล้วหรือยังนะครับ ที่ระดับดัชนี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จุด

แนวรับดัชนีเนี่ยเรามองตรงไหนนะครับเรา มาดูสไลด์กันไหมฮะว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับถูกต้องครับผมดูสไลด์เลยครับ
ก็อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือหลังจากที่ตลาดช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย
ปรับขึ้นต้นปี หนึ่งพันสองร้อย จุด ขึ้นไปอยู่แถวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย
แล้วก็ปรับตัวรุนแรงรอบก่อนนะครับก็ลงมาอยู่กลางๆหน่อย
แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปอีกก็คือลบไปประมาณ สิบ
แล้วก็กลับตัวขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อวานปรับตัวลงแล้ว
พี่เอกมองภาพว่าราคาระดับนี้ถูกหรือแพงพี่
อ่านะครับคราวนี้เราใช้ในส่วนของตัวเขาเรียกว่าตัวเลข
ซึ่งถ้าดูจากตัวเลขนะครับในปัจจุบันนี้นะครับดัชนีเนี่ยนะครับ
ถ้ามีโอกาสลงมาเนี่ยแนวรับแรกเลยนะฮะจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดนะ ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสปรับตัวได้อีก นะครับแล้วแนวรับถัดไปอะ ใช่
ถัดไปถ้าสมมติยืนไม่ได้เนี่ยนะครับจะลงมาในระดับจากจุดสูงสุดเนี่ย
หรือตัวเลขในรอบถัดไปคือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดครับ โอ้
น่าติดตามนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ย
เวลามันลงมาเนี่ยก็อยู่ที่ระดับไหนได้บ้างนะครับ
ก็ขอให้ติดตามตลาดหุ้นและติดตามพวกเราใช่ไหมพี่เอก

ขอบคุณคุณสินทนันกับคุณธนรัตน์นะคะ

ครอบครัวบัวหลวงยืนยันแล้วว่ายังพออุ่นใจได้อยู่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย